มีทั้งเรื่องของพาไปลงทุ่งนาติดลมบ้าง

ไปเกือบลงคลองชนประธานก็มีนะ

เกิดขึ้นกับอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะ

คือพาไปเกิดอุบัติเหตุเลยจนตัวเองติดอยู่ในรถ
และลูกชายที่เดินทางไปเป็นเพื่อนก็ติดอยู่ในรถ
กู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยแบบนี้นะคะ
มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรี
คือภาพกำลังใช้เครื่องตัดถ่าง
นำนายอำนวยศรีฉิมอายุห้าสิบเอ็ดปี
และลูกชายอายุหกขวบออกจากซากรถยนต์อเนกประสงค์กึ่งแวน
ขนาดเล็กที่ไปชนกับราวสะพานบริเวณสี่แยกตรงคอสะพาน
ถนนสายศรีประจันดอนเจดีตำบลบางงาม
อำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรีและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ทีนี้ที่มาที่ไปทำไมถึงไปชนอะไรแบบนี้

เบื้องต้นทราบว่านายอำนวยเป็นคนขับ
ซึ่งย้ำว่าเป็นอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง

ก่อนเกิดเหตุไปประชุมเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ
การตรวจสภาพรถหรือตรอที่จังหวัดนครปฐม

เป็นคณะกรรมการสมาคมตรวจสภาพรถเอกชนแห่งประเทศไทย
ก็เลยจะต้องไปประชุมเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเอง
ลูกชายอายุหกขวบนั่งมาเป็นเพื่อน

ขับรถจะกลับบ้านที่จังหวัดพิจิตร
ก็เลยเปิดแอปพลิเคชันแผนที่นำทาง
คนละจังหวัดกันนะคะมาประชุม
จะกลับบ้านก็เลยหาเส้นทางกลับยังไงดี

ก็มองทางไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่

แต่ส่วนมากแล้วเราจะเลือกเส้นทางหลัก

หรือว่าบางทีก็เลือกเส้นทางที่ใช้เวลาน้อยนะ
อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคล
คนนี้เลือกเส้นทางหลัก
จนมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันเป็นทางมืด

ไปเจออุบัติเหตุนะครับ
ชนประสานงากับรถเก๋งของนายอานนท์พุทธซ้อนอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายอานนท์ผู้ซ้อนคนที่ขับรถเก๋งมาประสานงากันก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะ
ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ก็พบว่านายอำนวยยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูล
เพราะว่ายังมีการอ่อนเพลียจากฤทธิยาอยู่
และบริเวณขาก็ต้องดามเหล็กเอาไว้ด้วย
ซึ่งยังอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิด
ผู้สื่อข่าวก็เลยจะต้องโทรไปสอบถามครอบครัว
ครอบครัวทราบหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายอำนวย
ญาติก็ให้ข้อมูลว่าครอบครัวทราบเพียงอย่างเดียวว่านายอำนวย
เกิดอุบัติเหตุรถชนแต่ไม่ทราบรายละเอียดว่า
มันไปเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้อย่างไร
เนื่องจากมีเพียงนายอำนวยและลูกชายที่อยู่ในรถ
ขณะที่เกิดอุบัติเหตุเท่านั้นเอง
เราก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มเติมด้วย

บางทีเราเส้นทางตามแผนที่มันก็มีแหละ
แต่บางครั้งมันอาจจะยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
หรือว่าทางนั้นมันอาจจะมีโค้งมีอะไรอันตราย

อันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน ใช่นะคะ

ต้องให้เรามองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน

บางคนถือไงก้ม เงยหน้ามาอีกที รถ
เกิดอุบัติเหตุได้นะคะระมัดระวังค่ะ